การจะแต่งงานเนี่ยคุณผู้ชมครับ

ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ทำให้

มันเป็นความรู้สึกที่แบบมากกว่าเพื่อน มากกว่าคนรัก มากกว่าแฟน
มันเกินคำว่าพวกนั้นไปแล้วอะ
อยากให้เธอคนคนนี้อยู่ข้างๆกายไปตลอดชีวิต
จนลมหายใจวินาทีสุดท้าย
มารู้จักเขาและเธอคู่นี้ครับ
คุณกฤษณะเพชรมั่นอายุสามสิบสามปีหนุ่มไลน์แมนฮะ
คุณผู้ชมหันไปดูคนข้างคบกันมากี่ปี
ก่อนจะได้แต่งงานคู่นี้คบมาสิบเจ็ดปีฮะ
คุณกิจสนะเล่าว่าเขาคิดมานานแล้วนะ
อยากจะขอแฟนสาวที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานานกว่าสิบเจ็ดปี
แต่งงานสักหน่อยแต่ด้วยต้นทุนชีวิตของเขาที่ค่อนข้างน้อย
ต้องใช้เวลาเก็บหอมรอมริบอีกหลายปี
แต่พอต้นสังกัด
ไลน์แมนเขารู้ว่าอ๋อคู่นี้อยากแต่งงานกันใช่ไหม

จัดงานแต่งสุดเซอร์ไพรส์รับวาเลนไทยให้เลยครับ

คุณกิจสนะเปิดเผยความในใจบอกว่า
ทุกวันวาเลนไทยเนี่ยเขานะเขาเป็นไลน์แมนใช่ไหมคุณวราพร
ก็ต้องไปส่งดอกไม้ให้คนอื่น
แต่ปีนี้อ่านแล้วขนลุกทำไมเบิร์ตซึ้งไปกับเขาด้วยเนี่ย
ปีนี้ได้มีงานแต่งงานเป็นของตัวเองครับ
ส่วนคุณผู้หญิงตื้นตันใจกลั้นน้ำตาแห่งความสุขเอาไว้ไม่อยู่แล้วครับ
หันไปดูวิดีโอพรีเซนต์ของแฟนนุ่ม

ที่ไหนได้หันมาปั๊บเนี่ยครับจังหวะนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
ขนลุกอะ แฟนหนุ่ม ถอดเสื้อ แจ็คเก็ตที่ใส่ทำงานออกแล้วคุกเข่าขอแต่งงานครับคุณผู้ชม โอ้นี่
ก็ปกติอยู่ด้วยกันมาสิบเจ็ดปีไม่เห็นจะโรแมนติกเลย
เคล็ดลับที่คลองรักกันมายาวนานสิบเจ็ดปีนะครับทั้งคู่บอกว่าความเชื่อใจครับคือสิ่งสำคัญ
เราอยู่ด้วยกันแบบเพื่อนมีอะไรค่อยบอกกันทำให้ไม่ค่อยได้ทะเลาะกัน
ชาวเน็ตเข้ามาอวยพรนะฮะขอให้ทุกทั้งคู่รักกันยืนยาวบางคนบอกว่าแอบดีใจจนน้ำตารื้นไปกับความรักของคนทั้งคู่
ผมเองก็เช่นกัน ตื้น ตันนะ ฮะ ใช่ใช่คือ ภาพมันคือภาพมันมันเต็มไปด้วยความรู้สึก หลายคนที่ดูก็มีความรู้สึกพร้อมกับทั้งคู่ไปด้วย ยินดีด้วยจริงๆนะคะ ครับ ฮะ